สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรารายงานข่าว
กรณีโรงงานผลิตพลุระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้แรงงานพม่าเสียชีวิต หก คน
ล่าสุดวันนี้ค่ะชาวบ้านพบระเบิดปิงปองกว่า สองหมื่น ลูกนะคะ

เป็นเพราะว่าชาวบ้านนั้นอาจจะเกรงกลัวความผิด

วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอุปกรณ์ประกอบ

ปุ๋ยยูเรียประมาณห้ากิโลกรัม
ดินปืนฝักแคร์ชนวนระเบิด
ซึ่งถูกทิ้งไว้กลางทุ่งนาห่างจากที่
เกิดเหตุพลุระเบิดประมาณแปดร้อยเมตร

ตำบลพลับพลาชัยอำเภออูทอง
ว่าพบกระปุ๋ยกระสอบปุ๋ยสีฟ้าสี่กระสอบ
สงสัยว่าภายในเป็นวัตถุระเบิด

จากการตรวจสอบพบระเบิดปิงปอง

ด้วยการแช่ไว้ในถังน้ำขนาดใหญ่

ก่อนที่จะแกะออกเพื่อไปทำลายทิ้งค่ะ

ทำให้กลุ่มผู้รับจ้างผลิตกลัวความผิด
ฐานผลิตพลุและระเบิด

ขณะที่ดาบตำรวจธีรพงศ์โสตธิกพันธ์

บรรจุเป็นพลุแล้วก็ระเบิดที่บ้าน

ซึ่งจะปลอดภัยกว่านำไปทิ้งเอง

เกิดขึ้นหลังเกิดเหตุโรงงานผลิตพลุ

กำลังตรวจเข้มโรงงานผลิตพลุ

เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดซ้ำค่ะ